ไปดูกันหน่อยค่ะสะพานถล่ม
คราวนี้สะพานที่ถล่มชื่อว่าสะพานไปนรก
ฟังแล้วตกใจใช่ไหมเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงค่ะ
เพราะว่าสะพานนี้เป็นสะพานไปนรก
อยู่ที่วัดไผ่โรงวัวที่สุพรรณบุรี

เขายังไม่ได้ทำพิธีแบบตัดริบบิ้นเปิดเลย
แค่ตรวจรับสะพานแล้วมันพังถล่มไปแบบนี้ค่ะ
สะพานนี้มันเป็นสะพานแขวนเชื่อมระหว่างตลาดเขมร
เป็นแหล่งท่องเที่ยวขายสินค้ากับแดนนรกกระภูมิ
คือจะเหมือนกับว่าพาไปทัวร์พาไปดู
ถ้าเกิดคนทำผิดคนทำชั่วเนี่ยจะตกนรกแบบนี้แบบนี้
แล้วสะพานที่เชื่อมไปเนี่ยแหละค่ะมันพังถล่มลงมาในคลองเสียหายหมดเลย
แม่ค้าในตลาดเขมรเนี่ยคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาก็เล่านะ
ตอนนั้นหลวงพี่สามรูปกำลังตรวจรับงานอยู่
แล้วเดินสำรวจความเรียบร้อยปรากฏว่าลวดสลิงที่หัวสะพานแขวน
ด้านฝั่งแดนนรกกระภูมิมันเกิดขาด
นี่คุณผู้ชมดูสิคือถ้าเกิดว่าไม่ขาดก็จะข้ามมาได้แบบนี้
แล้วก็จะเห็นเป็นแดนนรกกระภูมิเนี่ยเห็นไหมเปรตเปรต
ว่าแบบคนทำชั่วคนทำผิดเนี่ยจะตายไปแล้วเป็นยังไง

ใช่แต่ทีนี้พอพังเนี่ยชาวบ้านก็เลยแจ้งให้เจ้าอาวาสทราบเรื่อง

ใช้งบการสร้างเนี่ยสามล้านกว่านะจ๊ะเกือบสี่ล้าน เออ โอ้โห

แล้ววันที่เกิดเหตุการณ์นี้อย่างที่บอกไง
ยังไม่ทันตัดริบบิ้นเลยแค่ตรวจรับงาน
ถ้าเกิดว่าเปิดใช้คนต้องมาเยอะ
แล้วจะมีความเสียหายมากกว่านี้แน่เลย
ทางวัดเขาก็เลยเอาป้ายมาติดว่าห้ามเข้าก่อน
แล้วเอาเครนมารื้อพวกซากประหลักหักพัง
ตอนนี้ยังไม่รู้ค่ะว่าสาเหตุที่พังถล่มลงมาเนี่ยเพราะอะไร

เป็นเรื่องของ วัดในส่วนอื่นยังเที่ยวได้อยู่

ไปนรก สาม ไปนรก
ล้านครับหายวับไปกับตา